เรามีข้อมูลนะคะจากที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตค่ะ
เขาบอกว่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็นความผิดปกติทางเพศนะคะ
อย่าไปเรียกเขาว่าเป็นคนโรคจิตนะคะ
ในแพทยงยุทธ์วงพิรมสารที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตบอกว่า

การช่วยเหลือตัวเองชอบโชว์สำเร็จความไคร่

บางคนอยากได้ยอดไลค์ยอดแชร์

ถือว่าเป็นความผิดปกติ
หรือเป็นรสนิยมทางเพศที่ผิดปกตินะคะ

เขาไม่เรียกคำว่ารสนิยมทางเพศนะ

ผิดปกติทางเพศไปเลย

กับกลุ่มพวกที่ไม่มีความสุขทางเพศ

ทำอนาจารย์บนรถเมย์หรือการชอบโชว์ในที่สาธารณะ

เขาจะไม่ทำอันตรายกับผู้อื่นนะคะ
เพียงแต่ว่าเขามีความสุขทางเพศ
ด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง
มันก็เลยสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของสังคมไทย
ที่ยังมีปัญหาเรื่องของการเรียนรู้ทางเพศ
ยังเก็บกฎในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเพศ

มันก็เลยนำมาซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้
อาการแบบนี้รักษาได้นะคะ
ต้องไปบำบัดปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ก็มีการให้ยาด้วยรักษาด้วยการกินยาอ่า
หัวใจสำคัญคือต้องป้องกันค่ะ
คือต้องเรียนรู้เรื่องของเพศศึกษาอย่างถูกต้องเหมาะสม
รู้วิธีการจัดการกับปัญหาของตัวเอง

ต้องทำให้เรื่องเพศเรื่องมีความสุขทางเพศ

เรียนรู้ได้คุยได้เข้าใจกันได้
ต้องสอนกันอย่างเปิดเผยทั้งในโรงเรียนทั้งสื่อต่าง
ต้องให้คนเข้าใจต้องแบบเรียนรู้กันได้อย่างเปิดเผย
ให้มีลักษณะของการเก็บกฎแล้วก็มามีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ ครับ

คืออยู่ในประเภทกลุ่มที่เรียกว่าเรียกว่ามีความสุขทางเพศ
ในวิธีที่ไม่เหมาะสมเขาเรียกว่าเบี่ยงเบนทางเพศ
นะ แล้วคนเหล่านี้เนี่ยก็เป็น เรื่องที่รักษามารถที่จะรักษาได้
แต่ว่าสาเหตุของมันเนี่ยมันมาจากการเรียนรู้เรื่องเพศในทางที่ผิด
ซึ่งพวกนี้เนี่ยควรจะต้องแก้ไขจากเรื่องของครอบครัว
ที่คุยกันอย่างให้ความรู้ความใจเรื่องเพศ
ให้เด็กได้สามารถเรียนรู้เรื่องเพศในทางบวกได้อย่างเปิดเผย
เรื่องของโรงเรียนใช่ไหมแล้วก็เรื่องการสื่อทั้งหลาย
นี่ค่ะคุณหมอยงยุทธ์ก็เลยแนะนำคนที่ใช้สื่อโซเชียลมีเดีย
อย่างที่บอกล่ะค่ะว่าถ้าเจอคลิปแบบนี้เจอข่าวแบบนี้ตั้งสติก่อน
อย่าไปแสดงความคิดเห็นในเชิงดราม่าว่า
พวกโรคจิตพวกนี้เป็นโรคจิตอะไรแบบนี้ค่ะ

เรียกว่าพฤติกรรมความผิดปกติทางเพศที่เจอได้บ่อย
แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้รอบตัวเราโดยเราไม่รู้
คือโรคจิตหรือว่าผิดปกติทางจิตอาจจะอีกแบบนึง

ดังนั้นอย่าแชร์ต่ออย่าส่งต่ออย่าไปสนใจ
เพราะถ้าเรายิ่งส่งต่อแชร์ต่อนะ
มันกระตุ้นให้เขาทำอีก
ให้เขาทำพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำอีกเพราะเขาภูมิใจไง
เขาแบบโอ้โหสำเร็จแล้วได้แสดงออกทางเพศแบบนี้
แล้วมีความสุขแล้วคนแชร์ต่อคนพูดถึงเนี่ย
เหมือนแบบเขาประสบความสำเร็จในการทำแล้วเขาจะทำอีกเรื่อย
เหมือนที่เราเคยเห็นคนที่ขี่จักรยานยนต์ไปแล้วก็ไปจอด
แล้วก็ไปช่วยตัวเองสำเร็จความไข้ให้กับหญิงสาวตามจุดต่างดู
เขาภูมิใจว่าเขาโอ้โหเขาได้โชว์
ถ้าเกิดผู้หญิงแบบกรี๊ดแบบตกใจเนี่ยเขาก็เหมือนกับแบบเฮ้ยเราประสบความสำเร็จแล้ว
ถ้าเรานิ่งเฉยไม่สนใจนะเขาจะหยุดพฤติกรรมเหล่านี้ไปได้เองนะคะ